ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวเรื่องการว่ายน้ำข้ามโขงระดมทุนจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลของโตโน่ภาคินหน่อยนะฮะ
คนไหว้หลายคนให้ นี่เป็นภาพตอนที่ซ้อมนะอ่า ค่ะ
เขาก็จะซ้อมในบึงน้ำจืดก็มี ซ้อมในสภาพเหมือนกับว่ายน้ำข้ามโขงจริงๆก็มีนะฮะ
ทีนี้เส้นทางต่างๆก็อย่างที่ท่านทราบนะครับ โตโน่จะว่ายน้ำข้ามโขงเสาร์ยี่สิบสองตุลาคมนี้นะครับ
เพื่อระดมทุนจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วนของฝั่งสปปลาวนี่นะฮะเส้นทางแบบนี้นะครับ
เส้นทางระหว่างองค์พญาศรีสัตนคราชที่เทศบาลเมืองนครพนมไปขึ้นฝั่ง วัดพระศรีโคตบองสปปลาว
ถ้ารวมระยะทางไปกลับก็สิบห้ากิโลเมตรในแม่น้ำโขง คือก่อนก่อนหน้านี้มีดราม่าเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นว่าเออมันอันตราย ไหม โดยเฉพาะช่วงนี้โอ้โหหน้าฝนน้ำเยอะ ใช่ไหม อื ม ใช่ค่ะ
น้ำชีน้ำมูลไล่ลงน้ำโขงทั้งนั้น ก็ด้วยความเป็นห่วงว่ามันอันตรายหรือเปล่ามันเสี่ยงเกินไปไหม หรือมีวิธีการอื่นที่มันดีกว่านี้ไหมในการระดมทุนช่วยโรงพยาบาลหาทุนช่วยโรงพยาบาลค่ะ
แล้วถ้าโตโน่บอก ตัวโตโน่คนเดียวสู้ไหว แล้วเจ้าหน้าที่คนอื่นที่เขาต้องมาช่วยกันอีกอะ ค่ะ
เกิดเขาเป็นอันตรายขึ้นมาจะทำยังไง สรรพกำลังต่างๆต้องมาช่วยอะไรกันอีกเยอะแยะไปหมดนี่นะฮะท่านผู้ชมครับแต่โตโน่เขาก็ยังยืนยันในความมุ่งมั่น ว่าเขาจะไปต่อนี่นะฮะ นี่
ภาพของเอกสาร

ที่โตโน่จะมาไหว้ข้ามโขงนะฮะ เอกสารนี่มีอยู่ สามสี่ หน้านะฮะที่ถูกเผยแพร่ออกมา
แต่รายละเอียดของกิจกรรมในวันนั้นเนี่ยสามสิบสามรายการ มีระบุหน่วยงานที่รับผิดชอบด้วยนะฮะ
อย่างเช่น กิจกรรมตรงส่วนนี้จะมีทีมแพทย์จากโรงพยาบาลนครพนมรับผิดชอบดูแล
ส่วนนี้จะมีกู้ภัยในพื้นที่มารับผิดชอบดูแล มีกิจกรรมจัดนางรำบวงสวงอีกอย่างเงี้ย
คือหลายสิ่งหลายอย่าง คนก็ยิ่งตั้งคำถามว่าโอ้โห นี่ใช้คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
หน่วยงานภาครัฐทั้งนั้นนะฮะในพื้นที่นครพนมต้องระดมกันมาเพื่อให้โตโน่ไหว้ข้ามโขง
หาทุนให้กับโรงพยาบาลแบบนี้เลยเหรอ นี่นะฮะแล้วแล้วงบประมาณอีกอะ ค่ะ
จากเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ต้องมารับผิดชอบดูแลในแต่ละกิจกรรมแล้วเนี่ย
งบประมาณใช้ของใคร ล่าสุดนะฮะเราก็เลยถามไปยังคุณเมย์นะครับ
ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่นะครับคุณเมย์ยืนยันว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เห็นเนี่ยคือเอกสารเนี่ยเป็นของจริง
กิจกรรมต่างจะมีอย่างนี้จริงนะฮะแต่งบประมาณทั้งหมดมีเอกชนสนับสนุน
ไม่ได้ใช้เงินจากทางภาครัฐเลย นะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าการเปิดเผยตรงนี้เนี่ย
ใครเปิดเผยออกมาเป็นการตั้งใจสร้างกระแสดราม่าให้เพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
ส่วนตัวโตโน่ยืนยันว่าไม่ท้อ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบินไปนครพนมแล้ว
เพื่อเตรียมตัวว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงนะฮะซึ่งตอนนี้ในส่วนของเงินบริจาคเนี่ย
ตอนนี้ก็พุ่งไปอยู่ที่ห้าล้านห้าแสนบาทแล้ว นี่นะฮะอ้าวทีนี้เราก็เลยถามทาง หน่วยงานในพื้นที่เขาหน่อย ค่ะ
ถามไปยังรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมนะครับ
คุณวชิรเชษฐ์ กิจพรสิริกุลนะฮะ นี่ออกมายืนยันว่าไม่มีการใช้งบประมาณจากทางภาครัฐจริง
จริง แต่ทางเทศบาลเมืองนครพนมเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพหลักในการ
มาดูแลกิจกรรมของทางโตโน่ เรื่องของนางรำก็เป็นชาวบ้านใน
ชุมชนที่เขาสมัครใจกันมาที่จะมารำบวงสวง เนื่องจากศรัทธาและ
อยากจะมาร่วมกิจกรรม แล้วก็จะมีปอพนะที่จะมาดูแลเรื่อง
ความปลอดภัยทางน้ำให้กับโตโน่จะมาวางทุ่นเพื่อความปลอดภัยนะฮะ
แล้วมีทางนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมผู้บริหารของ
เทศบาลตัวแทนชุมชนต่างเนี่ย จะมาช่วยกันด้วย
ถือว่าเป็นการทำกิจกรรมการกุศล
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่
กิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์
เป็นการโปรโมทจังหวัดนครพนมนะฮะ

ว่าจะเป็นบริเวณริมโขงที่เรามีทิวทัศน์งดงามมากๆนะฮะ

เราในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านก็สมควรที่จะสนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้นะฮะ
เพราะว่ารายรับทั้งหมดเห็นว่า
นำไปมอบให้สองโรงพยาบาลเพื่อซื้อเครื่องมือทางการแพทย์นะฮะ

ผมว่าก็เป็นกิจกรรมที่ดีกิจกรรมหนึ่งนะครับ
แต่ก็นั่นแหละก็มีคนเขาก็ตั้งคำถามอยู่ดี
ว่าเอาละถ้าจะบอกว่ามีเอกชนเขาสนับสนุนค่าใช้จ่าย
แต่กำลังเจ้าหน้าที่อะอย่างปพอย่างนี้

คือก็เป็นเรื่องของหน่วยงานภาครัฐหรือเปล่า
ที่เขาจะไปดูแลเรื่องของช่วยเหลือชาวบ้านช่วงน้ำท่วม
หรืออะไรยังไงแต่ต้องมาอยู่ตรงนี้
นี่นะฮะยี่สิบสองตุลาคมนะครับวันเสาร์นี้นะครับ
ทีนี้เรื่องของการว่ายน้ำเนี่ยอันตรายหรือไม่อันตราย

แล้วช่วงนี้ นี่ฮะท่านผู้ชมครับวันนี้มีกู้ภัยทางน้ำที่ทำงานในแม่น้ำโขงเลยนะฮะ
ออกมาเตือนนะครับ บอกเอาจะไหว้ไม่ไหว้ไม่ว่ากัน
แต่ฝากบอกโตโน่หน่อยให้ระวังแบบระวังสุดเลยนะ
เพราะแม่น้ำโขงเนี่ยมันเชี่ยวแล้วไหลลึกไหว้ยากมาก
ไม่ใช่แค่ยากกว่าสระว่ายน้ำนะยากกว่าว่ายน้ำทะเลอีก
เพราะฉะนั้นทีมเซฟตี้เนี่ย ก็ต้องชัดเจนในการปฏิบัติงานด้วย
ทีมเซฟตี้ก็ต้องมาซ้อมที่สนามจริงด้วย
ก็คือแม่น้ำโขงจริง ว่าคุณจะวางทุ่นแบบไหน
เส้นทางเป็นยังไง อาจจะไหว้จริงๆไหว้ทวนน้ำหรือว่าแค่ลอยไปตามน้ำแล้วก็ลอยไปตามทุ่น
หรือจะเซฟกันยังไงถ้าเกิดอยู่ดีหมดแรงขึ้นมาเกาะทุ่นไม่ไหวเข้าไปถึงตัวไม่ทันเนี่ยนะ
แล้วกระแสน้ำของแม่น้ำโขงบางจังหวะอะค่ะอาจจะเป็นน้ำวนด้วยหรือเปล่า
ระยะทางไปกลับประมาณนี้นะคะสิบห้ากิโลเมตรนะคะ
แต่วันนี้โตโน่เขาโพสต์ไอจีล่าสุด เขาบอกเขาจะไม่รับรู้อะไรละ ค่ะ
เขาซ้อมของเขาอย่างเต็มที่ทุกวันแล้วจะไม่รับรู้เรื่องของยอดเงินบริจาคต่างว่าเพิ่มมากขึ้นไม่มากขึ้นอย่างไรอะไรยังไง
คือพอพอยอดเงินบริจาคเพิ่มมากขึ้นโตโน่เขาจะดีใจอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ
แต่เขาบอกตอนนี้เขาจะปิดการรับรู้แล้ว เพื่อมุ่งมั่นในการซ้อมแล้วก็ฟิตอย่างเดียวเพื่อจะรอลงโขงในวันเสาร์นี้